ไปต่อกันที่อุบัติเหตุยักษ์ชนยักษ์นะฮะรถพ่วงบรรทุกลูกรังไปประสบเหตุไปชนกับรถพ่วงคันหน้าในจุดกลับรถที่ฉะเชิงเทรา
คนขับถูกอัดก๊อปปี้อยู่กับรถอาการสาหัสนะครับต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมาติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
กู้ภัยฉะเชิงเทราใช้อุปกรณ์ตัดทางเข้าช่วยเหลือนายสุวัสดิ์แตงศรีอายุ สี่สิบเก้า ปี คนขับรถพ่วงบรรทุกลูกรังที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายใน
หลังพุ่งชนรถพ่วงคันหน้าบริเวณจุดกลับรถ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบแปด ถนนบางนาตราดในพื้นที่ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
นายจินดาคุ้มกุฎขมิ้นอายุ ห้าสิบห้า ปีคนขับรถพ่วงที่ถูกชนท้ายให้ปากคำกับตำรวจว่า
ขณะเกิดเหตุกำลังเลี้ยวกลับรถนายสุวัสดิ์ผู้บาดเจ็บขับรถพ่วงตามหลังมาอยู่เลนขวาแล้วพุ่งชนตัวพ่วงอย่างจังทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ที่จังหวัดกระบีกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสองคน
หลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเสียหลักพลิกตะแคงชนราวสะพาน บนถนนคลองหินเขาพนม ในพื้นที่บ้านคลองยาหมู่สองตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึก
โดยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ พบว่าอาการสาหัสรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตรวจสอบพบว่าจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งลงเนินเขามุ่งหน้าอำเภอเขาพนม ต้องใช้รถยกลากรถบรรทุกคันเกิดเหตุเพื่อเปิดเส้นทางจราจร
โดยก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกกำลังไปส่งสินค้าที่อำเภอเขาพนมแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งรถเสียหลักหลุดโค้งแล้วพลิกตะแคงชนราวสะพาน ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อชนกับรถสิบล้อบนถนนลพบุรี
ในพื้นที่ตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาทำให้รถพ่วงด้านหน้าพังยับเยินส่วนรถสิบล้อคู่กรณีเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายศักดิ์สกุลดับทุกข์ชรัตอายุ ห้าสิบ ปีคนขับรถพ่วงเสียชีวิตติดคาซากรถ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถนำศพออกมาด้านนอกก่อนเกิดเหตุคนขับรถสิบล้อจอดรถอยู่ข้างทาง
จู่รถพ่วงขับมาชนท้ายรถสิบล้ออย่างจังจนกระเด็นไปชนกับเสาไฟฟ้า
นายศักดิ์สกุลพยายามหักหลบทำให้รถเสียหลักไปชนขอบสะพานและเสียชีวิต
และมีผู้บาดเจ็บห้าคนในจำนวนนี้มีเด็กชายวัยสามขวบรวมอยู่ด้วยกู้ภัย
ต้องรีบนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
แซดแซดแล้วมันก็หมุนกระเด็นขึ้นมา กระเด็นขึ้นมา

สีขาวมุ่งหน้าเข้าบ้านหนองชาก
แล้วพยายามเร่งเครื่องแซงรถคันหน้า
แต่เสียหลักชนขอบปูนเกาะกลางแล้วข้ามไปอีกฝั่งถนน
ชนกับรถกระบะที่ขับสวนมาอย่างจัง
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุระบุว่าจุดดังกล่าวเป็นทางตรง

ซึ่งอาจเกิดจากความประมาทของคนขับ
และส่วนหนึ่งเกิดจากสภาพผิวจราจร
จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบ